นี้โอ้โหมันจะเขียวฟ้าบางคนจะบอกว่า
มรกฏมรกฏหน่อยแต่นี่มันไม่ใช่ทะเล
ภาคใต้คุณผู้ชม หรือไม่ถ้าเราเห็นแบบนี้
เวนิสหรือเปล่าโอ้น้ำสวยแบบนี้ ในคลองเลย
ลูกฉันหลานฉันจะลงไปเล่นได้หรือเปล่า

กลัวเหลือเกินว่าจะเกิดอันตรายก็เลยต้องมีการเร่งตรวจสอบ
ที่นี่เนี่ยอยู่ไม่ได้ไกลค่ะสมุทรปราการนี้เองนะคะ
ดูหน่อยไหมคลิปที่เขาอัดออกมาแล้วเห็นว่าเป็นน้ำเขียวมรกฏเนี่ย

แต่เอาจริงคุณพุพคบางจุดมันก็ยังสีดำอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห มาแบบนี้

ไหลออกมาแบบนี้ นี่มันคลองระบายน้ำนะคุณเนาะ
ใช่ชาวบ้านเขาก็กลัวแหละว่าน้ำที่มันไหลออกมาจากท่อระบายน้ำ
ลงสู่คลองท้ายเมืองมีสีเขียวมรกฏแบบนี้
มันผสมสารเคมีสารอันตรายอะไรหรือเปล่า

กลัวไงว่าเดี๋ยวคนจะไปใช้น้ำแล้วจะเกิดอันตราย
ชาวบ้านที่ชุมชนคลองท้ายเมืองที่ตำบลบางย่าแพรกพระประแดงสมุทรประการ
เขาบอกว่าน้ำในคลองท้ายเมืองมันเป็นคลองที่เชื่อมต่อ
ระหว่างคลองบางยะแพรกเหนือกับคลองวัดท้องคุ้ง
ระยะตรงนี้คุณเกือบสองโลแน่ แล้วสีมันเป็นเป็นแบบนี้โอ้ ครับ
สีเป็นแบบนี้ถามว่าเหม็นไหมไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะ
แต่ถ้าเกิดว่าเอานิ้วไปจิ้มโดนน้ำเอามือจุ่มไปเอาขาจุ่มไป
คันเขยอค่ะแล้วมันระคายเคืองกับผิวหนังด้วย
แล้วน้ำสีแบบนี้เป็นมานานหรือยังสามวันแล้วจ้า
สีมันดูสวยนะแต่กลัวอันตราย
ใช่คุณเขาบอกว่ามันเหมือนกับคล้ายสีน้ำหล่อเย็นในโรงงาน

ใช่ชาวบ้านเขาก็เลยอยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อยว่ามันมาจากไหน
เพราะว่าคลองตรงนี้ผ่านชุมชนมีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ด้วย
ยังไม่รู้ที่มาว่าน้ำนี้มันมาจากไหนยังไงกันแน่
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางสมาชิกเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย
เขาก็บอกว่ามีการลงพื้นที่แล้วก็ไปตรวจสอบแล้วนะ
บอกว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงาน ครับ
โรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในเส้นทางก็จริงก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
แต่ก็ยังไม่พบสาเหตุว่าทำไมน้ำถึงเป็นสีเขียวแล้วก็ไม่เจอท่อน้ำทิ้งด้วย

เหรอให้ใครมาตอบคำถามดิ
อาจารย์ออสไหมล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องไปถามอาจารย์ออสค่ะ อาจารย์ออสวิเคราะห์เอาไว้ สาม กรณี อ๋อดีฮะ
อยากให้ลองฟังอาจารย์ออสดู คิดว่ามันมาจากอะไรคะอาจารย์ออส ใช่ครับ
อันแรกเลยเนี่ยนะฮะถ้าเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติก็คือกลุ่มแคลเซียมคาร์บอเนต
ซึ่งตัวนี้จะทำให้เกิดการหักเหของแสงและทำให้น้ำกลายเป็นสีเขียวได้นะครับ
ซึ่งตัวนี้ไม่เป็นพิษอันตรายใดนะครับ
แต่ถ้าเป็นประเด็นที่สองเกิดจากเกิดจากสิ่งเจือปน
ไม่ว่าจะมาจากโรงงานจากสีจากมนุษย์ทำขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้น้ำเปลี่ยนสภาพเป็นสีเขียวตรงนี้อันตรายเพราะว่าเราไม่รู้ว่า สีเขียวตัวนั้นเนี่ย
ที่เกิดขึ้นเป็นสารพิษสารอันตรายหรือไม่อย่างไร

อันสุดท้ายนะฮะก็คือเป็นปรากฏการณ์ของสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว
ซึ่งอาจจะมีการบูมหรือว่าการเจริญเติบโต ใน ฤดูบางฤดูเนี่ย
ซึ่งจะทำให้น้ำเป็นสีเขียวนะครับ
ซึ่งจะเกิดการระคายเคืองถ้าเราลงไปเล่นน้ำ

เหมือนหนองคลองบึงที่มีลักษณะเป็นสีเขียว
แล้วก็มีคนลงไปเล่นน้ำขึ้นมาแล้วจะเกิดผดผื่นตามแขนตามขาเนี่ย
นะก็เกิดมาจากปรากฏการณ์ของสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว
ตรงนี้ก็ห้ามดื่มห้ามบริโภคห้ามอุปโภคเช่นกัน
ทั้งสามกรณีจะเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยนะฮะจะต้องเอาเข้าห้องแลบตรวจ

ใช่ค่ะเล่าจริงๆอะถ้าสมมติเกิดก่อนหน้านี้คุณบุ๊กจำได้ไหมว่าเรา เคยอ่านข่าวครับ
มันเป็นน้ำทะเลสีเขียวน้ำเงินน้ำเงินเหมือนกัน

ใช่แต่นี่มันคลองไงนี่มันไม่ใช่ทะเลค่ะ
และอย่างที่อาจารย์ออสก็วิเคราะห์ไว้ สาม แนวทาง
แต่ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกทีนึง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาตักน้ำนะตักน้ำไปเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบในห้องแล็บ
แล้วเดี๋ยวแจ้งผลมาแต่ว่าระหว่างนี้ค่ะ
อยากบอกชาวบ้านในชุมชนด้วยอย่าพึ่งนะครับ
ไม่ใช่แบบว่าลูกเด็กเล็กแดงเห็นเออน้ำฟ้าเขียวสวยดี
ลงไปจุ่มลงไปแช่เดี๋ยวจะคันนะคะ
ให้รู้ก่อนว่าเกิดจากอะไรแล้วอย่าตักเอาไปแบบเอาไปซักผ้า
หรือเอาไปอุปโภคบริโภคอะไรห้ามเลย